เอาล่ะแล้วนอกจากนี้นะครับเดี๋ยวจะพาไปดูบรรยากาศกันหน่อย
ในช่วงเย็นๆค่ำๆมา จนถึงในวันนี้ในช่วงของสายๆเนี่ย ขบวนยิ่ง ใหญ่มากมีพิธีเปิดด้วยนะอะไปย้อนดูกันหน่อยครับ อา อืม มี พิธีเปิด ด้วยค่ะเอาล่ะ
ไปดูกันก่อนนะครับนี่เลยมีพิธีเปิดขบวนแห่เทียนพรรษา

ก็เริ่มขึ้นโดยผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีนี่แหละ
เป็นประธานเปิดงานก็มีนางกรอบการวัฒนวรางกูล
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาร่วมในงานด้วยล่ะ
จากนั้นล่ะจากนั้นก็ได้เริ่มขบวนอัญเชิญเทียนหลวงพระราชทาน
จากสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมหาวชิราลงกรบดินทรเทพยวรางกูล
และขบวนอันเชิญถ้วยรางวัลพระราชทาน
จากสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามรมราชกุมารี
แล้วก็เปิดด้วยกลุ่มขบวนเทียนขนาดกลางนะครับ
แรกเนี่ยมีมาสิบเอ็ดขบวนนะครับ
มีทั้งประเภทติดพิมพ์แกะสลักและเทียน
ที่นำเสนอเรื่องราวทศชาติชาดกสิบพระชาติ
สำคัญขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้านะครับ
ก่อนจะมาประสูจน์เป็นเจ้าชายสิทธะ
และตัดสรุเป็นพระพุทธเจ้าศาสนาเอกของโลก

ถูกต้องครับจากนั้นเนี่ยก็มีขบวนเทียนขนาดใหญ่ขนาดเล็กสลับกันไป
กับการแสดงฟ้อนรำในชุดฮีดสิบสองหรือว่าประเพณีสิบสองเดือนของภาคอีสาน
เช่นบุญเดือนสามบุญข้าวจี่บุญเดือนสี่บุญภาเวทเดือนห้าบุญสงกราน
เป็นต้นนะนักแสดงเนี่ยรวมทั้งหมดนะครับกว่า หนึ่งพัน คน
เป็นลูกหลานชาวอุบลราชธานีคุณใบตองคุณก็ไปร่วมฟ้อนรำมาด้วยนี่
ไปแอบยืนอยู่ข้างเห็นนางรำเขาสวยดี
เราก็ไปอยู่ข้างขบวนไปชมความสวยงามทักทายประชาชน
อุบลราชธานีรวมไปถึงจังหวัดใกล้เคียงและก็นักท่องเที่ยวด้วยนะ

ส่วนเทียนแก่สลักขนาดใหญ่ปีนี้มีเจ็ดขบวนนะหลักๆเลยก็นำมาโดยวัดทุ่งศรีเมือง
ปีนี้มาโชว์เพราะว่าได้แชมป์ปีที่แล้วมา แบบเป็น แชมป์เก่า เป็น แชมป์เก่า

แล้วก็ตามมาด้วย ขบวนเทียนจากอำเภอเดชอุดมวัดพระธาตุหนองบัววัดศรีอุบลรัตนาราม
องค์การบริหารส่วนตำบลกุฎลาศวัดชัยมงคลและวัดผาสุการาม
แต่ละขบวนเนี่ยนะครับก็นำเสนอเรื่องราวเกี่ยวกับพระพุทธศาสนาเป็นหลักนะ
เอาล่ะส่วนเทียนพรรษาขนาดใหญ่เลยนะประเภทติดพิมพ์ที่วิจิตรงดงามก็มีห้าขบวนล่ะ
นี่เห็นไหมดิฉันขอไปแจมด้วย
เห็นแบบนี้แล้วก็นิ่งนอนใจไม่ได้ก็ต้องออกอาการด้วยสิ
มันคันไม้คันมือนิดนึงอะคุณ
โอ้โหแล้วดูภาพจากมุมสูงนะครับเป็นยังไงล่ะสวยงามวิจิตรการตา
คือเป็นงานที่ยิ่งใหญ่อลังการมากๆของเมือง อุบลราชธานีนะคะแล้วก็เนี่ยใช่ครับ
บนสแตนนี่คนก็เข้ามาดูกันอย่างหนาแน่นถึงแม้ว่าแดดจะร้อนมากก็ตาม อ่า
ก็มีแสงสีแห่ฟ้อนบูชาราธานีแห่งเทียนพรรษาชุดความเชื่อและศรัทธาใช้เวลาในการแสดงประมาณชั่วโมงครึ่งนะ
มีทั้งหมดสิบเอ็ดชุดโอ้โหก็สวยงามตระกาตาอย่างที่เห็นนี่แหละครับ

นี่แหละค่ะโอ้โหวันนี้รู้สึกว่าตื่นเต้น
แล้วก็ดีใจมากที่ได้อยู่ร่วมในขบวนแห่ของเขานะคะ

ก็จะเห็นภาพบรรยากาศที่เรานำมาฝากแบบนี้ด้วยนะคะ
สมแล้วล่ะกับที่เป็นงานแห่เทียนพรรษา

เรามาเมืองอุบลราชธานีทั้งที
เราจะพาคุณผู้ชมไปดูของดีอีกหนึ่งอย่างของเมืองอุบลราชธา

การทำผ้าไหมพื้นเมืองของเขาเป็นการสืบสารศิลปะ
แล้วก็ภูมิปัญญาท้องถิ่นของจังหวัดอุบลราชธานีด้วย

ติดตามได้กับผู้สื่อข่าวของเราคุณวัชรีดวงใสค่ะ
ช่วงนี้นะคะเรามาตะลอนกันที่บ้านคำปูนกันบ้างค่ะ
ที่แห่งนี้นะคะ ตั้งอยู่ที่อำเภอวารินชำราบจังหวัดอุบลราชธานีค่ะ
ความพิเศษของที่แห่งนี้ก็คือเป็นสถานที่ผลิตแล้วก็จำหน่ายผ้าไหมที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัว
ที่สำคัญเปิดแค่ปีละหนึ่งครั้ง นั่นก็คือช่วงเข้าพรรษา
และขณะนี้นะคะด้านหลังก็มีการรำกันตรึมค่ะ
โชว์นักท่องเที่ยวแล้วก็คนที่เข้ามาเยี่ยมชมด้วยค่ะ
ภายในที่นี่มีความร่มรื่นตัวอาคารเป็นสถาปัตยกรรมไทย
ผสมผสานกับรูปลักษณ์ของท้องถิ่นอีสาน
และยังมีการจัดแสดงผ้าไหมเก่าแก่ รวมถึงโบราณวัตถุต่างๆ อีกมากมาย
พอเข้ามาก็จะเจอโรงเรือนสองฝากฝั่งล้อมรอบสนามย่าและสระน้ำ
ใช้เป็นสถานที่ทอผ้าไหมโดยช่างทอที่มีฝีมือในการผลิตผ้าทอ
สาธิตให้ชมกันถึงที่
ผ้าทอที่ขึ้นชื่อที่นี่คือผ้ากาบบัวค่ะ
โดยการทอที่เป็นเอกลักษณ์ของเส้นไหมเส้นต่อเส้น
ถักทอเรียงตัวกันเป็นผ้าชิ้นงามลวดลายสละสลวย
การที่เข้ามาชมในที่แห่งนี้สามารถชมการทอผ้าได้ทุกขั้นตอน
ส่วนเรือนใหญ่ตรงกลางนี้ค่ะเป็นพิพิธภัณฑ์
สถานที่จัดแสดงสิ่งของสะสมของเจ้าของบ้านและผ้าไหมที่หายาก
ผ้าพื้นเมืองของอีสานสูงค่าที่อนุรักษ์สั่งสมมามากมาย
จากนี้ภายในงานยังมีดนตรีไทยโดยชมรมอุบลรักดนตรีไทยการรำกันตรึมและการแสดงของคณะฟ้อนกล่องตุ้มให้ได้ชมอีกด้วย
ด้วยความที่เจ้าของชอบในการสะสมของเก่ามาเนิ่นนาน
ได้อย่างกลมกลืนงดงามค่ะ
บ้านหลังนี้ก็ถือว่าเรามี ความตั้งใจที่ทำเป็นที่อยู่อาศัยนะครับ
ผมเองเคยทำงานไม่ได้อยู่ที่อุบลมาเป็นเวลานานนะครับ
ในช่วงที่อยู่การบินไทยก็คิดว่าเราอยากจะกลับมา
เพื่อที่จะสร้างอาคารที่มันมีเอกลักษณ์ของท้องถิ่นนะครับครับ
ก็เรามีความตั้งใจว่าจะอนุรักษ์มรดกเรื่องการทอผ้าไว้ให้อย่างดีที่สุด
โดยให้ความสำคัญกับการทำงานด้วยมือให้มากที่สุดนะครับ
การที่เราใช้มือทำครั้งหนึ่งครั้งที่สองจนครั้งที่สาม

สิ่งหนึ่งที่เราได้ก็คือการได้ฝึกให้เรามีใจ
ที่จะอนุรักษ์งานของเราแล้วก็มีความสุขอยู่กับ
ส่วนใครที่เดินชมและถ่ายรูปจนเหนื่อยแล้วนะคะ
ก็สามารถกินขนมและดื่มน้ำสมุนไพรแก้กระหายได้

นอกจากนี้ยังมีกิจกรรมให้คนที่ได้เข้าชมร่วมทำ
เพื่อได้เข้ากับบรรยากาศด้วย
กิจกรรมอันหนึ่งนะครับก็น่าจะเป็น
การที่เราได้สาธิตการทำดอกไม้ก็ดี
การสาวใหม่ก็ดีแต่ที่สำคัญมากๆในปีนี้นะครับ
ดอกเทียนที่เกิดจากการจุ่มเทียนนะครับ
ซึ่งเป็นต้นแบบของการทำเทียนเป็นพุทธบูชา
เรามีการแกะสลักมะละกอเป็นโมเล็ก
แล้วจุ่มลงไปในขี้ผึ้งเหลวแล้วก็สะบัดในน้ำ

ก็จะนำมาเป็นเกสรเป็นส่วนประกอบของดอกไม้จันทน์
วิถีชีวิตของคนอีสานจนเกิดเป็นประเพณีวัฒนธรรม
โดยเฉพาะการทอผ้าที่บ่งบอกถึงวัฒนธรรมความเป็นอยู่

และควรแก่การสืบสารภูมิปัญญาท้องถิ่น
และอนุรักษ์ไว้ซึ่งความเป็นไทยอีสานสืบไป
วัชรีดวงใส ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน